สำหรับแฟนของคุณแต้วนัทพรนั่นเอง
อันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงแต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยจริงมากนะคะเพราะว่า
เพื่อนเขาค่ะเพื่อนในกลุ่มมีการโพสต์ลงอินสตราแกรม
เป็นภาพข่าวดีนะคุณดูแคปชั่นสิจ๊ะ
โอ้โหเซอร์ไพรส์รับสงกรานเลยนะ
ของพี่ต้นอาจนะคะแฟนนุ่มของแต้วนัทพร
โพสต์รูปพร้อมกับข้อความบอกว่า
ยินดีงานวันเกิดงานแจกการ์ดต้นผู้แซงทุกทางโค้ง

แปลว่าหลังจากที่แฟนลุ้นกันมานานแสนนานนะคุณ
เราอาจจะได้เห็นข่าวดีของเจ้าแม่นาคี
เข้าพิธีวิวาในปีนี้ก็เป็นไปได้นะคะ

วันนี้ค่ะแต้วจะแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นเทพีสงกราน

ดีใจแทนนะถ้าเป็นเรื่องจริงนะก็ขอให้เป็นข่าวดีจริงแล้วกัน
เพราะว่าคู่นี้เอาจริงเขาก็มาราทอนนะคบกันมาสิบกว่าปีเลยทีเดียว

ได้แต่งจริงนี่ก็จุดพลุฉลองกันวันสงกรานไปเลยค่ะ
แล้วแฟนก็เชียร์ด้วยนะเป็นคู่รักที่แบบน่ารักมาก

ไม่ได้เป็นคู่ที่มีข่าวเสียอะไรเลยนะครับ
คู่นี้ดิฉันสนับสนุนเต็มที่ค่ะยินดีด้วย